ส่วนการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่โคลัมเบียนะคะตอนนี้ก็ได้ทั้งสี่ทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วค่ะ
ฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบหก รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะคะ โปรตุเกสทีมอันดับที่ เจ็ด ของโลกชุดสีเขียว
เฉือนชนะอาเซอร์ไบจานที่เอาชนะทีมชาติไทยในรอบก่อนหน้านี้ไปแบบหวุดหวิดสามประตูต่อสองค่ะ
โดยเกมนี้นะคะ ริคาดินโญ่ พ่อมดฟุตซอลของโปรตุเกส
ก็โชว์ความเหนือชั้นในจังหวะทำประตูขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ ยี่สิบแป
พร้อมกับขึ้นนำดาวซันโวที่ สิบสอง ประตูค่ะ
ส่วนโปรตุเกสก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปี
ส่วนคู่แข่งของโปรตุเกสในรอบตัดเชือกนะคะเป็นอาร์เจนตินาหนึ่งเดียวของทวีปอเมริกาใต้ที่ยังเหลืออยู่ในรายการนี้
ขณะที่อีกหนึ่งคู่ในรอบรองชนะเลิศนะคะเป็นการเจอกันของอิหร่านหนึ่งเดียวจากเอเชียพบกับรัสเซียทีมอันดับที่สามของโลกค่ะ
ต่อกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีที่ประเทศอินเดียนะคะ
ญี่ปุ่นชุดสีน้ำเงินก็เฉินชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
โดยได้ประตูชัยในนาทีที่ สามสิบเอ็ด จากอายุมุเซโกะทำให้ญี่ปุ่นก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างอุซเบกิสถานกับอิรักค่ะ
อีกหนึ่งคู่นะคะ อิหร่านชุดสีขาวค่ะ ก็ไล่ถล่มเวียดนามตัวแทนจากอาเซียนที่เหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียวไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ด้วยกัน
อิหร่านก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างโอมานกับเกาหลีเหนือแชมป์เก่า
ทั้งนี้นะคะ อิหร่านและญี่ปุ่นก็ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีที่อินเดียในเดือนกันยายนปีหน้าแน่นอนแล้วด้วยค่ะ